วันนี้พูดถึงเรื่องของสัญญาระหว่าง
จะเกิดการเซ็นอย่างเป็นทางการหรือไม่

เงื่อนไขที่คุยกันในห้องก็ได้ร่างลงไปในสัญญาหมดแล้ว
แล้วก็ส่งให้กับตัวแทนของอากิระนิชโนพิจารณานะครับ
ซึ่งแน่นอนครับเขาก็ได้รับการอ่านสัญญา

ซึ่งสมาคมเนี่ยนะครับก็บอกว่าไม่ได้ตีกรอบเวลานะครับ

ก็อยากให้ทำงานให้สบายใจที่สุดนะครับ
แล้วก็ค่อยพิจารณาสิ่งที่ทั้งสองฝ่ายได้พูดคุยกันไว้
พลตรวจเอกดรสมยศยังบอกอีกนะครับว่า
อากิระนิชิโนมีโปรแกรมต้องเป็นวิทยากรฝึกอบรมโค้ชที่ญี่ปุ่นในช่วงเดือนกันยายน
แต่ว่าช่วงเวลานั้นมันคาบเกี่ยวพอดีกับช่วงคัดบอลโลกของทีมชาติไทย
ซึ่งจุดนี้เป็นอีกหนึ่งจุดที่กุญสือรายนี้จะต้องเคลียร์ให้เรียบร้อย
ก่อนที่จะมารับงานคุมทีมชาติครับ
ส่วนช่วงเช้าวันนี้ทางอากิระนิชโนก็เดินทางไปเยี่ยมโค้ชทีมชาติไทยนะครับโค้ชทีมชาติไทยทุกคนนะครับ

ก็ไปอบรมในเรื่องของหลักสูตรโปรไลเซ็นต์
โมดูลที่สองครับที่เมืองไซตามะประเทศญี่ปุ่น
คือทางอากิระเนี่ยเป็นคนที่เกิดที่ไซตามะอยู่แล้วนะครับ
ก็เลยเดินทางไปเยี่ยมทุกคนนะครับ
ก็มีโค้ชรุ่นใหม่หลายคนนะครับในหลักสูตรนี้นะครับ
ทั้ง ตัวโค้ชโตยเองก็มีทางโค้ชระอิสระศรีทโรนะครับ
ก็เป็นกุญสือที่มากความสามารถแล้วก็อายุยังน้อยถือว่าเป็น
ซือรุ่นใหม่ไฟแรงที่กำลังจะจบโปรไลเซ็นเป็นรุ่นที่สองของประเทศไทยนะครับ